แต่คนทำงานเนี่ยล้วนมีประสบการณ์ นะ
แล้วก็รู้ว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้น

ตั้งแต่สมัยพลังธรรมไทยรักไทย
นะแล้วก็ทำประสบความสำเร็จมาแล้ว
ดังนั้นเราอย่างแรกเราเสนอตัวว่า

เป็นทางรอดเพราะ เรา ไม่ อยากให้ประชาชนเนี่ย

อยากพาประชาชนออกจากสงครามสองคั่ว

เรากำลังพาประเทศไปเจอสงครามครั้งใหม่ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิม
ดังนั้นถ้าเลือกไทยสร้างไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหม่
ไม่ ต้องบอกว่าเลือกไทยสร้างไทยเนี่ย
ไม่พาประเทศไปติดล็อกติดหล่มแล้วกันนะ
ไม่สามารถที่จะ ไปเจอ วิกฤตและไม่ไม่ต้องไปเจอกับการบริหารห่วยๆที่ผ่านมา
คือกำลังจะบอกว่าไม่ไม่ต้องไปเจอวิกฤตเก่ากับไม่ต้องไปเจอวิกฤตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือต้องถามใช่
คือต้องถามว่า สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาประชาชนพอหรือยังกับการเลือกสองขั้ว
ครั้งที่แล้วอาจจะไม่พอใจขั้วหนึ่งก็ไปเลือกอีกขั้วหนึ่ง

ทำไมต้องบังคับให้ประชาชนเลือกแค่นี้นะ พี่เข้าใจว่าสื่อเองก็มองแค่สองขั้วใหญ่ๆประชาชนก็อาจจะมองแค่นั้น
แต่วันนี้เนี่ยพี่เนี่ยเสนอตัวเป็นทางรอดนะว่าถ้าเลือกไทยสร้างไทย ไม่ต้องเสี่ยงปฏิวัติ โดนปฏิวัติ
ไม่ต้องเจอ คนที่ทำปฏิวัติกลับมาทำงาน แล้วก็ มีคนที่มีประสบการณ์มีนโยบายที่ดีที่พาประเทศไทยรอดได้จริงๆ
สร้างชัยชนะให้กับประชาชนอย่างแท้จริง พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าการพยายามขายความคิดนี้เนี่ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
แต่พี่อยากจะบอกว่าถึงเป็น พรรคใหม่ แต่เราสามารถพาประชาชนและประเทศรอด และ ที่พี่มาทำการเมืองครั้งนี้เนี่ย พี่ ไม่เอาอะไรละพี่ทำให้ไม่ได้ทำเอา
พี่ทำเพราะเหตุผลสองอย่างก็คือหนึ่ง พี่ออกไปกอดคนเยอะแยะ แล้วกอดมาสามสิบปี ประชาชนเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาพี่โดยเฉพาะใน สามสี่ ปีหลังเนี่ยมาร้องไห้
มากอดน้ำหยดน้ำตาที่เขาติดอยู่บนเสื้อพี่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นพันธสัญญามันเป็น สิ่งที่เขาฝากความหวังกับเรา ว่าเขาทุกข์นะอย่าทิ้งเขาแล้วเราต้องแก้ให้ได้
กับอันที่สองเนี่ยพี่ทำการเมือง เรียกว่า เหมือนคนอย่างคิดอย่างคนเป็นแม่แล้วกัน ลูกๆพี่เนี่ยถามปัญหาถามอนาคตของประเทศพี่ตอบไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าวันนี้พี่ก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของพี่ในการสร้างทางรอดของประเทศสร้างทางเลือกใหม่ เพื่อ ให้ประเทศสร้างประเทศที่มันดีขึ้นกว่านี้เนี่ยให้คนรุ่นต่อไป
รัฐมนูลถ้ามาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่มีใครยอมรับ
ต้องมาจากประชาชนนะคะ
ให้ประชาชนคืนอำนาจให้ประชาชนเขียนซะ
รัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดไม่ควรจะมาจากปลายกระบอกปืนของ

แต่ควรจะมาจากปลายปากกาของประชาชนและในนั้นระบุด้วยว่า
คนที่ทำรัฐประหารคือกบฏต้องได้รับโทษสูงสุด
นี่คือสิ่งที่มันต้องดึงประเทศไทยให้กลับไปอยู่ในระบบสากล
ให้ปกติสุข ยุติความขัดแย้งการเมืองสองขั้ว
อันนี้พี่มั่นใจว่าพี่ทำได้
และกลไกรัฐมนูลเราก็ใส่ไปแล้ว
แก้รัฐธรรมนูญให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ตั้งสสรยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง
ซึ่งไปแตะก็จะเกิดความขัดแย้งอีก อะไรที่ลดความขัดแย้งได้
คนทะเลาะกันเยอะแล้วเราต้องลดแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
พาประเทศให้รอดก่อนแล้วตรงไหนที่ยังไม่พอใจมาว่ากัน
ฟังกันเยอะๆนะฟังกันเยอะๆและประเด็นที่สามที่จะทำให้ประเทศรอดก็คือ
พี่คิดว่าวันนี้ เราต้องเปิดโอกาสที่จะรับฟังและให้ทุกฝ่ายเนี่ย
เข้ามาร่วม นะทั้งเอกชนทั้งประชาชนทั้งน้องๆนักศึกษา
มาช่วยกันมาคิดแล้วก็ ไม่ใช่ไปสร้างความขัดแย้ง
สร้างความเกลียดชังต่อเนื่องอีก วันนี้เราเกลียดชังกันมา
แบ่งขั้วกันมา สิบเจ็ด ปีเนี่ยประเทศพังไหม วันนี้ถ้ายังเลือกกันแบบเดิม
พรรคเดิมๆที่เป็นคู่ขัดแย้ง จบการเลือกตั้งคือการเริ่มต้นสงครามครั้งใหม่
ไทยสร้างไทยจะไม่ปล่อยให้ประชาชนเกิดสงครามอย่างนี้ เราจะมาสร้างชัยชนะให้ประชาชน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง